คุณติดต่อสื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทางได้

แต่ว่าท่านกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
เหตุมันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์

ตามไปดูค่ะ โอ้โหแวบแรกให้คุณพิจารณาก่อนว่า
ท่านจะต้องอยู่ยังไงถ้ามันจะรกร้างขนาดนี้ ค่ะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยท่านได้รับความเดือดร้อนมาก ค่อนข้างรกนะ
ดิฉันเลยขอไปสำรวจดูใกล้หน่อย

กองอะไรต่างเศษอะไรต่างเนี่ย

แล้วเจ้าที่ท่านสามารถย้ายที่อยู่ได้เองไหม นั่นน่ะสิท่านย้ายไม่ได้ค่ะ
ท่านย้ายไม่ได้ก็เลยไลน์บอกดิฉันว่าท่านได้รับความเดือดร้อน
ช่วยบอกออกข่าวทางไทยรัฐทีวีหน่อย
บริเวณนี้คืออยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ช่วงสะพานคลองน้ำเมา
ตรงข้ามวัดนาจอมเทียนตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เอาล่ะ คุณค่ะเจ้าหน้าที่
นอกจากเจ้าที่ท่านไม่ปลื้มแล้วเนี่ยนะชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่ปลื้ม

คือเขาบอกว่ามันเดือดร้อนมันมันเป็นกองขยะมัน

มันส่งกลิ่นแล้วมันก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศ
ลพิษอะไรต่างแล้วมันทำลายภาพลักษณ์ของชุมชนเขาด้วย
แห่กันมาเททิ้งตรงนี้หมดเลย
ทำไมถึงทำแบบนี้เห็นแบบนี้แล้วอยากวานฝากบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ท่านบอกว่าบ้านน้อยหลังนี้เคยสุขีเสียจริง
ปลูกไว้สวยงามทุกสิ่ง สุขจริงเพราะฉากสีฟ้า
แต่ตอนนี้สภาพเป็นแบบนี้
วงวางอ้างปลาวังอ้างวังปลาปลา
ดเดี่ยวที่ต้องอยู่คนเดียว แล้วรายล้อมไปด้วยกองขยะ
คุณขามันไม่ได้อะ
ฝากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องนี้หน่อยแล้วกันนะ
ฝากคุณเจ้าหน้าที่ไปช่วย
เจ้าที่และประชาชนในชุมชน
อย่างน้อยก็ท่านก็จะได้สบายใจไม่อยู่เหงา
สบายใจแล้วที่ตลอดข่าวมาทำข่าวให้ท่าน

ไม่ค่ะด้วยรักและห่วงใยท่านบอกอย่างนี้